ดูเรื่องนี้การตายปริศนานะครับ

เขาบอกอาจจะถูกทำพิธีเปิดปากศพ
โดยการใช้ก้านของต้นบอนรูปแล้วก็ตี
เพื่อนบอกว่าสามวันก่อนยังไปเล่นสนุกด้วยกันอยู่เลย

เอ้าไปตายคาวัดได้ยังไงนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจสพตกพรมนะครับ
เข้าตรวจสอบที่วัดเขาทองที่ตำบลบ่อเวรุอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ
หลังผู้ใหญ่บ้านแจ้งว่ามีพระสงฆ์ได้กลิ่นเหม็นเน่า

จึงพยายามตามหาตามกลิ่นเนี่ยนะฮะ

ศพของนายสมยงโยธีหรือว่านายยงอายุ สี่สิบห้า ปี
อาชีพรับจ้างทั่วไปตำรวจมาตรวจสอบก็รู้ชื่อรู้แทร่แล้วนะฮะ
สภาพศพนั่งพิงประตูห้องน้ำวัดสภาพไม่สวมเสื้อ
ขออภัยคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องจุดทูปไว้แบบเมื่อกี้นะครับในการที่จะดับกลิ่นหน่อย
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าเมื่อสามวันที่แล้วก็พากันไปเล่นสนุกแล้วครับ
ก่อนจะแยกย้ายกันก็ไม่ได้พบผู้ตายอีกเลยกระทั่งเมื่อวานนี้มาเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
จอดอยู่ที่หน้าร้านสนุกแต่ปรากฏพอเข้าไปดูในร้านหาตัวไม่เจอครับก็เลยออกตามหา
ก็รู้ว่าผู้ตายชอบดื่มเหล้าไม่ชอบกินข้าวกลัวจะไปเป็นลมเป็นแรงที่ไหนนะครับ
แต่กลับมาพบเป็นศพภายในวัดซะงั้นมันก็เลยกลายเป็นปริศนาคุณ
เล่นนุกอยู่ดีแล้วทำไมไปตายคาวัด
ทีนี้สอดคล้องกับข้อมูลของนางพรโยธีซึ่งเป็นแม่ของผู้ตายนะครับ
คุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว แปดสิบสาม คุณดูสิร้องห่มร้องไห้เสียใจนะฮะ
เธอบอกว่าเธออาศัยอยู่บ้านกับลูกชายสองคนก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายมาขอเงินหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็หายออกไปจากบ้านก็คาดว่าน่าจะขอเงินหนึ่งร้อยบาทไปตีสนุกกับเพื่อนนี่แหละครับ

คุณผู้ชมฮะจังหวะที่กู้ภัยกำลังเก็บศพผู้เสียชีวิตออกมานะครับ
ทางญาติได้ดูศพผู้เสียชีวิต
แล้วก็ให้ขอขอให้กู้ภัยเนี่ย

ใช่ฮะก้านต้นบอนมาลูบที่ปาก
แล้วก็ค่อยตีที่ปากของศพ
คือเขาเชื่อว่าจะให้ศพบอกความจริงใช่ไหมว่าใครฆ่า
ให้วิญญาณมาบอกหน่อยว่าใครฆ่า
อันนี้ญาติขอร้องให้กู้ภัยทำเลยนะ

เพื่อที่จะได้บอกกันหน่อยว่าใครฆ่าเขาจนตาย
และทำให้ตัวคนก่อเหตุอยู่ไม่สุข
จนกระทั่งต้องยอมเปิดปากรับสาภาพ
เห็นไหมฮะเปิดปากศพเปิดปากวิญญาณ
เพื่อให้คนก่อเหตุเปิดปากรับสาภาพ
จากนั้นถึงจะนำศพส่งโรงพยาบาลขลุง
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตต่อไปนะครับ

ญาติญาติได้ไปติดต่อขอรับศพครับ
เพื่อนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
โดยนายบุญธรรมโยธีอายุ สี่สิบแปด ปี
พี่ชายยังสงสัยว่าเหตุใดน้องชายถึงไปตายอยู่ในห้องน้ำวัด
ทั้งที่รถจักรยานยนต์ก็จอดอยู่หน้าร้านสนุก
และปกติแล้วแม้น้องชายจะเมาหนักแค่ไหน
น้องชายก็จะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ไม่เคยแวะไปที่วัดเลย
ส่วนปัญหาทะเลาะวิวาทก็คงมีมีตามประสาคนที่ ชอบดื่มเหล้า เมายา นะครับ เชื่อว่าถ้า เอาบอน ถูปากแล้วมันจะคันปากแล้วมันจะยุ่มเป็น เขาก็ ทางญาติติดใจไหมว่าเขาเสียชีวิตแบบนี้เขาน่าจะโดนทำร้ายไหมยังไง ก็สงสัยเลย ธรรมดาถ้าเขาเมาขนาดไหนรถก็เอามาได้นะ อ๋อเคยทะเลาะเบาะแว้งกับใครไหมครับ ก็มันก็มีเพื่อนฝูงเขากันแหละเขาก็กินเหล้าก็เมาแบบ
มันมั่ว ในวงเราก็รู้อยู่ นี่แหละครับ
ตำรวจก็ต้องนำร่างผู้ตายไปชนะสูตร
ถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนอีกครั้งนะครับ
แล้วก็ต้องหาหลักฐานในการที่จะหาผู้กระทำผิดให้ได้นะครับ